เหตุการณ์นี้นะครับเป็นการขับรถขวางรถกู้ชีพ

เขาไปไม่ได้เขาก็พยายามขอให้รถคันข้างหน้า

พฤติกรรมบนท้องถนนของคนขวางรถกู้ชีพ
นะฮะ อยากออกโซเชียลก็ไม่บอก
อ๋ออออจะแสงทำไมก่อน

ก็แบบ จะแซงทำไมก่อน
อยู่ที่นี่ไหนอ่ะ

อะปล่อยปล่อยปล่อย

ทหารทหารจริงเปล่า
ยังไงเนี่ย สรุปมึงจะวิ่งเลนไหนเนี่ย อ่ามีที่
ด้วย เออเนี่ยดูกล้องดูกล้อง จริงเหรอ

ก็ผิดอยู่แล้วนะแล้ว ขับ แช่อีกต่างหาก ใช่ ค่ะ

รถกู้ชีพกู้ภัยอีกต่างหาก
เนี่ยเสียงหวอก็ดังนะครับดูสิ

เขาได้ยินกันทั่วทั้งถนนแหละนะครับ

กำลังขับรถเพื่อจะออกไปรับผู้ป่วย

รถจักรยานยนต์สีน้ำเงินไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยนะครับ

ขับรถขวางทางรถกู้ชีพ

ในการชี้หน้าคนขับรถกู้ชีพด้วยอีกนะครับ

วันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมา

ที่ถนนรามอินทากรุงเทพนะครับ

แล้วก็ระบุข้อความไว้ยาวเหยียดพอสมควร
พอจะสรุปใจความได้แบบนี้ครับ

ให้มารับผู้ป่วยที่มีอาการหายใจเหนื่อย

ขณะที่รถเองแล้วก็เจ้าหน้าที่รีบไปรับ
เปิดไฟแล้วก็เปิดเสียงไซเรน

แช่ขวาตอนนั้นทางรถกู้ชีพ
คิดว่าเขาอาจจะไปกลับรถก็ได้

เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกนะครับ
แต่มันเลยจุดกลับรถมาแล้ว
รถจักรยานยนต์คันนี้ไม่เห็นกลับรถสักที
แล้วก็ยังขี่แช่ขวาต่อนะครับ
ทำให้รถกู้ชีพเขาต้องช้าลงแล้วก็เสียเวลา
ทีนี้พอจะเร่งแซงหน้าขึ้นนะครับ
ก็แซงไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นมันก็ช่วงขึ้นสะพานอีกนะครับ
รถจักรยานยนต์ก็ตอนแรกเหมือนจะหลบซ้ายนะ
แต่อยู่ก็ออกมาขวามาขวางหน้ารถกู้ชีพอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนจะหันมาชี้หน้าคนในรถกู้ชีพอย่างที่เห็นในคลิปนะครับ
จากเหตุการณ์นี้ทำให้รถกู้ชีพเสียเวลาไปห้านาที
ในการรับผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
แม่แค่วินาทีเดียวแค่หนึ่งนาทีก็มีค่าต่อชีวิตแล้วนะครับ

ก็อยากจะฝากไปถึงผู้ใช้รถใช้ถนนทุกท่าน
หากเจอรถกู้ชีพและรถพยาบาลให้พยายามหลบทางหรือว่าให้ทางนะครับ
หรืออำนวยความสะดวกก็ได้
แต่คุณต้องขี่เร็วกว่ารถกู้ชีพนะครับเพื่อให้มีการส่งคนป่วย
ถึงมือแพทย์ได้อย่างรวดเร็วนะครับ
แล้วก็เป็นวินาทีชีวิตจริง